วันนี้สารอุทธรณ์ก็ได้มีคำพิพากษาให้ยกฟ้อง
นายอภิษฎเวชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี
แล้วก็นายสุเทพเทือกสุบันอดีตรองนายกรัฐมนตรี
ในคดีออกคำสั่งสลายการชุมนุมของนปช.
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ
ไม่มีอำนาจในการสอบสวนคดีนี้
ติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
คดีสลายการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตย
ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.

ซึ่งคดีนี้สารชั้นต้นและสารอุทธรณ์

คือยกฟ้องนายอภิษฎเวชชาชีวะ

ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน

ให้เจ้าหน้าที่ใช้อาวุธและกระสุนจริง

เข้ากระชับและขอคืนพื้นที่การชุมนุม
ของกลุ่มนปชในปี สองพันห้าร้อย

ประกาศยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่

ในครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิต
คนและบาดเจ็บจำนวนมาก

ฐานร่วมกันใช้ให้ผู้อื่นกระทำ
หรือฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คำพิพากษาทั้งสองสารชี้ว่า

ซึ่งตามขั้นตอนคณะกรรมการป้องกัน
และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช มีอำนาจไต่สวน คดีไม่ได้อยู่ในอำนาจของศาล ต่อมาโจทก์อุทธรณ์คดี และจำเลยได้ยื่นขอให้ศาลวินิจฉัยข้อกฎหมาย เรื่องอำนาจการสอบสวน
เราไม่มีความกังวลอะไร เราได้ พูดจากันมาโดย
ลอดแล้วว่า คดีนี้ ถ้าเมื่อไหร่นำคดีขึ้นสู่ศาล เราก็ ยินดีที่จะเข้าสู่
กระบวนการพิจารณา เราไม่หลบหนีไปไหน ทุกอย่างถ้าไปที่ศาลแล้วเราก็คิดว่า เหมาะสมแล้วนะทุก คดี ใช่ ทุก คนก็ควรจะได้ ให้ความเคารพกฎหมาย ยืนยันว่าจะได้รับความยุติธรรม ตามกระบวนการของศาล ยุติธรรม

คดีนี้ปปชมีมติแล้ว
ว่าตัวเขาและนายอภิษฎไม่ได้มีความผิด

ส่วนเรื่องการเมืองขณะนี้ไม่ยุ่งเกี่ยว

ด้านนายอภิษฎกล่าวภายหลังสารพิพากษาว่า
คดีดังกล่าวถือว่ายังไม่สิ้นสุด

อัยการจะยื่นฎีกาหรือไม่

จะยื่นฎีกาต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุม

ก่อนเสนอความเห็นให้อายการสูงสุด
รับรองว่าสมควรดีกาคดีนี้หรือไม่

สามารถเป็นโจทยื่นดีกาได้ด้วยตนเอง